มาดูคุณพ่อดีกว่าค่ะวันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐของเราจัดเซตคุณพ่อลูกแฝดสุดหล่อ
เรียกว่าหล่อจริงนะคะลูกก็น่ารักแล้วพ่อเนี่ยงานดีจริงค่ะ
คนแรกนะคะนี่เลยค่ะหวานใจสามีนะคะของคุณชมพู่
คุณน็อตวิสรุธนั่นเองค่ะคุณพ่อของสายฟ้าพายุ
เออคนนี้เขาน่ารัก ต้องบอกว่านะคะ เรามักจะเห็นมุมที่น้องสายฟ้าพายุเนี่ย
เวลาเขาอยู่กับแม่ชมอยู่กับคุณยายพี่เลี้ยงจะเป็นแบบอยู่สักส่วนใหญ่ซะมากกว่า
แต่พอเวลามาอยู่กับคุณพ่อคุณผู้ชมมันน่าเอ็นดูจริงนะคะ
เพราะว่าเขาชวนทำกิจกรรมสุดโปรดมากมายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปเซลฟี่นะคะโอ้โหน่ารักทุกรูปลูกก็ทะเลนเนี่ยค่ะ แลบลิ้นปิ้นตา ดูสิ
รักเลยลูกเอ้ยนะคะเนื้อเนื้ออื่นเหนือสิ่งอื่นใดนะคะพี่น็อตเนี่ยเขาหล่อขึ้นทุกวันจริงๆคุณผู้ชมสมกับเป็นสามีของนางเอกแฟชั่นนิสต้าอย่างคุณชมพู่อารยานะคะลุคชิลๆนะคะ
ลุคเท่คูลสายแฟร์นะคะเขาก็จัดให้จริงนะคะ
เรียกว่านะคะหล่อครบสูตรนะคะโอ้โห
แล้วก็เป็นนักธุรกิจที่เนี๊ยบปังจริงนะคะ
เพอร์เฟคอะพี่แจ๊คคนนี้ หล่อเนี่ยคนนี้นะคะนะคะ
ขอเปลี่ยนสไตล์นิดนึงคุณป๊อกพัศรกรเองค่ะ
คุณพ่อของสองแฝดมีก้ามีย่านี่แหละ
รอยสักบอกเลยมันกล้าวใจจริงนะคะ
สมศักดิ์ศรีดีกีแรปเปอร์จริง
ป๊อกเนี่ยเขาบอกเสมอตั้งแต่แรกนะว่าเขาอยากมีลูกมาก
พอมีลูกปุ๊บบอกเลยว่าตั้งใจมากนะคะอบอุ่นสุด
คือมีเหตุการณ์ล่าสุดนะที่พี่เลี้ยงของน้องมีก้านะคะ
จะลาออกไป แล้วคือ ภาพเนี้ย ใช่ นี่ไง
คือคนเป็นพ่อสงสารลูกจับใจคุณ

เราเห็นได้จากไลฟ์สไตล์ของบ้านนี้นะคะว่าโอ้โหเขาไปเที่ยวกันบ่อยมากเลย
มีภาพมีโมเมนต์ออกมาให้ได้ติดตามอยู่ตลอดตลอดอย่างคลิปนี้จ้า ก็เลยได้รู้ ว่าเพราะ
ถึงชอบกอดเรา ยกนิ้วให้กับคุณพ่อทุกบ้านเลยทุกคนเลยเขาจะมีสไตล์การเลี้ยงลูกเป็นของตัวเอง
แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีวิธีการในการเลี้ยงลูกของเขาได้น่ารัก
ที่สำคัญให้ความสำคัญนะคะ ลูกฝาแฝดเนาะ คือ เท่าเท่า กันเลย รักเหมือน กัน อืมค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ถูกต้องต้องรักลูก เท่าๆกันนะ